เจ้าของร้านขายยาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ

ถูกตะขับกัดแล้วไปซื้อยา
แต่โอ้โหไปยืนล้มอยู่ที่หน้าร้านนะคะ

ใช่ค่ะคือเตือนภัยว่าต้องระวังนะ

ไม่ไหวแล้วเนี่ยล้มไปแบบนี้

จังหวัดขอนแก่นค่ะยืนเซเซ

คนในร้านพลเมืองดีรีบไปช่วย

เรียกรถพยาบาลนำตัวส่ง

หมดสติมันอันตรายมาก

ให้รีบสังเกตอาการค่ะว่าวิงเวียน
ศีรษะหน้ามืดหายใจหอบเหนื่อยหายใจ
ไม่อิ่มแน่นหน้าอกไหมต้องรีบแจ้งคุณหมอ
รีบไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้
คุณลุงท่านนี้อาจจะปล่อยทิ้งไว้สักพักนึงแล้วค่อยมาซื้อยาอย่างนี้ค่ะ
แล้วไม่ไหวแล้วร่วงลงไปเลย ครับ
ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของร้านขายยาค่ะ

ช่วงสาย ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ
ก็พอถามว่ามาที่ร้านขายยาต้องการจะซื้อยาอะไร
คุณลุงแกก็บอกว่าถูกตะขาบกัด
แต่พอมาถึงเนี่ยเหมือนคงแพ้พิษตะขาบอย่างรุนแรง
ตะขาบคงต่อยคุณลุงนานแล้วอะไรอย่างนี้
ใจสั่นวิงเวียนช็อกหมดสติไปเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เหมือนเคยโดนแล้วไม่มีอาการอะไรมาก
ก็เลยไม่เอกใจเลยปล่อยทิ้งไว้กว่าจะมาซื้อยา
แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ก็โพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนนะคะ
ว่าใครถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยเนี่ย

นี่ยังโชคดีอยู่หน้าร้านขายยาพอดี ใช่ค่ะ